พาคุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของเจ้าจ๋อเจ้าลิงที่เขาออกอาละวาด ครับ
อยู่ในตลาดในจังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
เขาไปหยิบขนมหยิบผลไม้ของแม่ค้ามากิน
แบบไม่จ่ายเงินเพราะเขาไม่มีเงิน
และด้วยความสนของเขานะคะก็ทำให้แม่ค้าบางรายไม่มีของจะขายแล้วนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามจับแต่ยืนยันว่ายังจับไม่ได้
จ๋อรายนี้ยังจับไม่ได้นะคะ
ลิงตัวนี้เป็นลิงเพศผู้เขาออกอลวาด
ปีนป่ายขโมยสินค้าของแม่ค้าเอามากิน
เอามากินแล้วไม่พอนะยังนั่งแบบ
คือแม่ค้าบอกว่ากินแบบสบายใจ
นั่งกินอยู่ตามหลังคาต่างตามซอกตามมุมต่าง
และพออิ่มแล้วเขาทำยังไงเขาหายไป
แอบนอนอยู่ตามซอกตึกตามกันศาสตร์ตามหลังคา
พฤติกรรมแบบนี้แม่ค้าบอกเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
ตลาดนี้ก็คือตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
แม่ค้าขายขนมเบเกอรี่เล่าบอกว่า
เจ้าจ๋อปีนลงมาหยิบขนมกินบ่อยครั้ง

แต่เวลาเขาลงมาเขาทำถาดขนมปัง
ถาดขนมเบเกอรี่ตกพื้นถนน
ไม่มีขนมขายแล้วขาดรายได้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจับไปหน่อย
สำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ส่งเจ้าหน้าที่มาไล่จับเจ้าจ๋อเหมือนกัน
ช่วงวันที่มาพยายามหาอยู่นาน
หาไม่เจอนะไม่รู้ไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน
ทางเทศบาลก็เลยทำได้แค่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านที่พบเห็นลิง
โทรมาแจ้งเทศบาลเพื่อนำตัวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถจับตัวเขาได้ไง
เขาอยู่ที่สูงแล้วเขาก็ด้วยความคล่องแคล่วว่องวัยของลิงนะคะ
เขาหลบอยู่ตามซอกตึกต่างเราไม่เห็นหรอก
เนี่ยเจ้าตัวนี้ค่ะ ลอยนวลลอยนวล

เจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทองนะคะ